สายของทีมไทยเจ้าภาพหนักจริงแต่ดูแล้วนะครับทุกทีมก็สูสีกันหมดแล้วครับ
ซึ่งอากิรานิชิโนเดินทางไปร่วมงานแล้วก็บอกได้ว่ามีความหวังยังมั่นใจนะครับ
ว่าจะพาทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปเล่นโอลิมปิกเกมที่บ้านเกิดของเขาที่ญี่ปุ่นได้ครับ
ไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมปีหน้า
ถือว่าเป็นรายการที่เปิดหัวตั้งแต่ต้นปีแฟนๆได้ดูฟุตบอลดีๆในบ้านเราเลยครับ
ผลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนในงานนะครับก็ยังมีทาง คุณพิพัฒน์รัชกิจประการด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นตัวแทน
คนที่ขึ้นไปครับก็คืออานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับ นักเตะทีมชาติไทย
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี เล่นสมัยที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของเจ้าภาพ
ในการทำหน้าที่จับสลากผลที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
กลุ่มเอทีมไทยที่อยู่โถหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าภาพอยู่กับอีรัก
ออสเตรเลียบาเรนถือว่าหนักสุดนะครับ
จากทุกกลุ่มแต่จริงแล้วพอไล่มาดูนะครับ
กลุ่มบีมีกาต้าญี่ปุ่นซาวดีอาราเบียแล้วก็ซีเรีย
มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับกลุ่มซีอุสเบกิสถานนะครับ
ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้อยู่เกาหลีใต้จีนแล้วก็อีราน
กลุ่มดีครับเวียดนามรองแชมป์นะครับ มีอยู่กับเกาหลีเหนือจอแดน
แล้วก็สหรัฐอารับเอมิเรตรายการนี้จะคัดเอาสามทีม
ก็คืออันดับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับของรายการนี้เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย
รวมกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าภาพโอลิปิกเกมในรอบสุดท้าย
อีกหนึ่งทีมเป็นสี่ทีม ไปแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ปีหน้าที่กรุงโตเกียวในโอลิมปิกเกมส์แต่ว่าในกรณีที่ญี่ปุ่นเล่นรายการนี้ครับ
ผ่านเข้าไปถึงรอบรองในชิงแชมป์เอเชียสำหรับญี่ปุ่นนะครับสิทธิ์ใน
ในการชิงแชมป์เอเชียจะได้เพิ่มนะครับอีกหนึ่งทีม
ติดตามมากมากนะครับซึ่งผลงานของญี่ปุ่นเนี่ย
ก็น่าจะการันตีในการเข้าสู่รอบรองได้เหมือนกันซึ่งหลังจากการจับสลาก
อากิระนิชิโนครับบอกว่าในฐานะเจ้าภาพก็จะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าเจอทีมไหน
เพราะว่าทุกทีมเนี่ยมันใกล้เคียงกันหมดเรื่องของความสามารถนะครับ
แล้วก็ประสบการณ์โดยส่วนตัวเขาก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับนักเตะไทยรวมถึงคู่ต่อสู้ด้วย
ซึ่งปลายปีนี้จะมีซีเกมให้ได้ลองทีมนะครับ
ควบคู่ไปกับชุดใหญ่หลังจากนี้เพื่อลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมให้ได้ครับ まあ、母国でのオリンピックの参加になりますから、まあ、そういう意味では当然参加したいという気持ちは強く思っています。
着実にチーム力を上げていかないと、まあ、かなわないことだと思っております。 จริงๆเวลาก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเชียร์กันไปตามลำดับนะครับ
ซึ่งรายการชุดใหญ่ที่นิชโนคุมอยู่อีกหนึ่งชุดเนี่ย
ก็ติดตามกันได้ครับบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชีย
ในรอบ สี่สิบ ทีมนะครับนัดที่สาม
อีวันอังคารที่สิบห้าตุลาคมนี้แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลาสิบแปดนาทีสามสิบนาที

เหนือจากทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เป็นเกมฟุตบอลโตต้าลีกครับในรอบชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรามยูไนเต็ด
อดีตแชมป์ห้าสมัยพบกับประจวบนะครับ
โบซิด้าบันโดวิชกุญซือของบุรีรำก็หวังจะพาทีมคว้าแชมป์อีกครั้งหลังจากที่สโมสรนั้น
ไม่ได้แชมป์รายการนี้มานานสองปีและแม้ว่าการเจอกับประจวบสี่ครั้ง
บุรีรำจะชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งคือไม่เคยแพ้เลยนะครับ
แต่ว่าการเจอกับทีมเล็กหรือว่าทีมใหญ่จะประมาทไม่ได้นะครับในเกมนัดชิง
ซึ่งเป้าหมายของบุรีรำคือต้องการ แชมป์นะครับทุกถ้วยที่ลงแข่งขัน
และก็อยากทำให้ได้เพื่อฉลองครบรอบสิบปีของสโมสรด้วย
ส่วนทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
หัวหน้าผู้สอนของประจวบก็บอกว่าถึงจะเข้าชิงครั้งแรก
แต่ก็อยากสร้างบริษัทนะครับให้ประจวบนะครับ สามารถคว้าแชมป์ให้ได้
แล้วก็มองว่าบุรีรำคืออันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว
ว่าประจวบจะเป็นรองแต่ทุกคนมีความมุ่งมั่น
แม้ว่าแม้ว่าจะดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ยาก
แต่ก็จะเล่นให้สมศักดิ์ศรีที่สุด
และเชื่อว่าสถิติก็มีไว้ทำลายหวังลึกว่าจะชนะครับ

ในรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายน